จากเรื่องของคนมีคู่มากันที่เรื่องของหนุ่มโสดสุดฮอตกันบ้างดีกว่า
โอ้โหคุณป้องนวัดค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเขาโสด
โสดมาพักใหญ่แล้วก็ยังคงยืนยันนั่งยานอนยันว่า
ก็ยังอยากที่จะครองสถานะโสดต่อไป

ล่ะผู้หญิงที่ไหนแล้วไหนบอกโสด
โสด เออเนี่ยภาพนี้ขอยกความดีความชอบให้กับลูกเพจของใต้เตียงดาราคุณ เหรอ อีกแล้วนะเพจ
เขามีการเก็บภาพไว้ได้ทัน
ขณะที่หนุ่มป้องเนี่ยดูใกล้ชิดสนิทสนมกับสาวนิรนามในผับ
แต่ว่างานนี้พระเอกหนุ่มคุณป้องถึงกับเหงื่อแตกพลักเลยคุณค่ะร้อนเหรอ
อืมไม่ได้คือแบบไม่รู้จะตอบยังไงออกอาการเขินนิดนึง
ออกมาชี้แจงแบบรัวเลยว่าสาวที่ใกล้ชิดแนบอกในผับเนี่ย
ไม่ใช่คนรู้ใจนะคะเป็นเพียงแก๊งเพื่อนของน้องชายที่รู้จักกันเท่านั้น
คือไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็คงเต้นเต้นอะไรประมาณนี้เฉย
คล้ายเจ้าของไอจีกำลังจุ๊บไหล่พระเอกหนุ่มอยู่นั้น
คนนี้แซ่บอะ ป้องบอกว่า เขาตอบแบบเขินนิดนึงคุณ
เขาบอกจริงเนี่ยรู้จักสาวสวยคนนี้เขาเป็นสาวสเปนนะ
รู้จักกันมาพักนึงแล้วสถานะจริงเนี่ยคือ เพื่อนสนิท คือ

แต่ยอมรับว่าเคยตกอยู่ในโมเมนต์กิ๊กกักกันจริง
แต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้มันไม่สามารถสารต่อความสัมพันธ์แบบคนรักได้
เพราะสาเหตุอะไรใช่เรื่องของระยะเวลาหรือว่าระยะทางหรือเปล่า
ในรูปมันไม่มีอะไรเลยนะจริงก็คือแบบ
มาถ่ายตอนผมหลับตาอย่างนี้คนเราก็กระพริบตาได้บ้างใช่ป่ะ
เป็นกลุ่มเพื่อนธรรมดาไม่ได้แบบว่า

ทุกวันนี้ยังจำชื่อไม่ได้เลยแค่เป็นกลุ่มเพื่อน

ก็ถ่ายกันวันนี้ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเลย
มีช็อตมีช็อตจุ๊บ
เออ

ปิ๊งปั๊งกันคุยกันทุกข้อว่ากันไป

มันแบบคือถึงจะรู้สึกดีถึงจะชอบกันยังไง

มันแบบเป็นไปได้ยากอย่างนี้

มันก็อาจจะเสียเวลาทั้งคู่เพราะว่า

ป้องใจไม่สู้เลยเดี๋ยวนี้ตัวเครื่องบินก็ไม่ได้แพง

อาจจะคิดว่ามันแบบคุยกันยากอะไรอย่างนี้
เรื่องของเวลาระยะทางการสื่อสาร

ต้องบอกเลยว่านานนะจะเห็นแบบ

คือปกติเขาดูเหมือนจะเป็นแบบคาสโนว่านิดนึงนะ
เพราะว่ามีข่าวมีข่าวกับสาว

แต่น่ารักนะมุมนี้มีแบบเออเขิน
น่ารักเลิฟอยู่จ้ะ